ต้องแหน่งน้องแหน่งน้องแหน่งน้องแหน่งน้องแหน่งเดี๋ยวสิมันไม่ตรงกับจัง
มือเนี่ย น้องแหน่งน้องแหน่งน้องแหน่งมันก็ไม่ตรงอยู่ดี เดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้วัฒนวัฒนธรรมของชาวจังหวัดภาคใต้นะครับคุณผู้ชมครับไปดูไปรู้จักกับคุณตาวัยหกสิบสามปีที่เป็นช่างแกะสลักหนังตะลุงมาอย่างยาวนานถึงสามสิบห้าปีนะครับ เอาเหรอเอาใหม่เอาใหม่ไปดูของจริงดีกว่าคุณ
ก็หวังว่าจะให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้สืบสารตำนานเรื่องราวของหนังตะลุงต่อไป
ติดตามได้นะครับจากรายงานไปกันที่จังหวัดสุราธานีครับ
นายยุธยาศรีวีโรธวัย หกสิบสาม ปี อดีตข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์
กำลังโชว์วิชาการแกะสลักหนังตะลุงที่บ้านในตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี เรียกได้ว่าหาชมได้ยากเลยล่ะค่ะ
เพราะอาชีพนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยม
เนื่องจากเป็นศิลปะที่ต้องใช้ความประนีตมากและต้องอาศัยความชำนาญ
ที่สำคัญต้องมีใจรักด้วยถึงจะทำออกมาได้สวยงามขนาดนี้
เป็นนายหนังตะลุง แล้วก็ทำรูปหนังด้วย หนังบุญยังศรีวิโรจน์ของจังหวัดสุราษฎร์ยุคนั้น มันก็ มันก็มีใจรักอยู่ ไอ้ของมันนี้ถ้าไม่รักทำไม่ได้ มันทำแล้วสบายใจมันรู้สึกว่ามันเป็นของที่เราชอบเราทำแล้วเราก็
ชอบในสิ่งที่เราอยากจะทำผู้สืบทอด มันไม่ค่อยมีเด็กๆมันไม่ค่อยสนใจผมถาม ถามชวนเขาเขาบอกเขาไม่เอาเขาก็สายหน้าหนีไม่เอา ลูกๆต่อไปมันต้องมีคนรับ ไม่ลูกไม่หลานก็ต้องมีสักคนหนึ่ง โดยนายยุทธยายังบอกอีกว่าอาชีพแกะสลักหนังตะลุง
เป็นอาชีพของบรรพบุรุษเลยก็ว่าได้ค่ะ

หรือผู้เชิดหนังตะลุงนั่นเอง
โดยได้คลุกคลีกับอาชีพนี้มาตั้งแต่ยังเด็ก
ก่อนจะมีโอกาสได้สารต่ออาชีพนี้

ทำให้เกิดความสนใจในงานแกะสลักหนังตะลุง
จึงยึดเป็นอาชีพมานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว

ในพื้นที่ของจังหวัดสุราธานี
ที่มีมากถึง เจ็ดสิบ คณะ
และสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะหนังตะลุงได้มากกว่า สี่ร้อย รูปต่อปีด้วย
ส่วนใหญ่คณะหนังตะลุงจะสั่งแก่สลักหนังของนายยุธยา
เนื่องจากเป็นหนังตะลุงที่มีความสวยงาม
และคงตามรูปแบบศิลปะหนังตะลุงของทางภาคใต้

ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานี
โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม
ก็ยังนำหนังตะลุงของนายยุธยาไปจัดแสดงไว้ในมหาวิทยาลัย
เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาลวดลายหนังตะลุงแบบโบราณ
พร้อมกับเปิดอบรมการแกะสลักหนังตะลุง
และการเล่นหนังตะลุงให้กับนักศึกษาที่สนใจด้วย
ในราชภัฏเนี่ยเรามีนายหนังอยู่หลายคนด้วยกัน
เราก็รวบรวมนายหนังเนี่ยเข้ามาเป็นชมรม
แล้วก็จัดอบรมให้มีความกล้ามีความแกร่งขึ้น
มีความสามารถที่จะบินเดี่ยวไปเล่นหนังได้
เดี๋ยวนี้ก็มีชื่อเสียงมีอาชีพขึ้นมา
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่ทำหนังยังน้อย

แต่ปรากฏว่าที่เหลืออยู่ก็มีสักประมาณคนสองคนที่สนใจแล้วก็ทำได้
เช่นเดียวกับนายธีรยุทธ์เมืองแมน

เอกคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราษฎร์ธานี
มีความสนใจในศิลปะการแสดงหนังตะลุงมาก
จึงขอเข้าร่วมโครงการและฝึกฝนจนสามารถเป็นนายหนังตะลุง
หรือผู้เชิดหนังตะลุงคนรุ่นใหม่
เรียกได้ว่าวัยรุ่นทั่วไปต้องยอมแพ้กันเลยล่ะค่ะ
เพราะใช่ว่าใครจะทำได้
อีกทั้งยังสามารถทำความฝันของตัวเองในการเป็นนายหนังตะลุงได้สำเร็จด้วย มีพี่เขาชวนหรือว่าอาจารย์เนี่ย
มาว่ามีโครงการที่หอพุทธมาแกะหนังตะลุงก็อยากจะมาลองดูครับ แต่บังเอิญว่ามาลองแล้วก็ชอบรักอยู่บ้างนะครับ ก็ก็ทำอยู่
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานี
ยังคงอนุรักษ์ศิลปะการแกะสลักและการแสดงหนังตะลุง
เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนได้ร่วมกันสืบทอด
ให้เป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นของภาคใต้ต่อไปด้วย

เห็นเด็กไทยรุ่นใหม่รู้จักอนุรักษ์สืบสารประเพณีศิลปะวัฒนธรรม
พื้นบ้านของทางภาคใต้เอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับชมกัน
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าการเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยนไป
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็วิถีชีวิตการใช้ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปเห็นแบบนี้
ชื่นชมค่ะปรบมือให้เลยนะคะ

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวของเรื่องแปลกประหลาด
ไปดูพึ่งหลวงทำรังอยู่บนต้นทรายใหญ่อายุหลายร้อยปีค่ะ
นอกจากจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ยังสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านเพราะว่าสามารถเอาน้ำผึ้งมาขาย
เป็นน้ำพึ่งบริสุทธิ์ขายได้ปีละสามแสนบาทเลยคุณ

มากนี่แหละค่ะเป็นต้นทรายใหญ่อายุเก่าแก่มากนะคะ
คนโอบสูงกว่าสิบเมตรด้วยกัน
มีพึ่งหลวงบินมาทำรังมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรังบนต้นไทรนี้
แล้วต้นนี้ก็อยู่ใกล้สระน้ำกลางหมู่บ้าน
บ้านสายตรีพัฒนาตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
โดยมีสารเจ้าปู่ตาบุญมาร้อยรัง
ตั้งอยู่ใกล้กับต้นไสที่เพิ่งอาศัยทำรังอยู่ด้วย
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดนะคะ
โดยเฉพาะในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าของทุกปี
ก็จะมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดทั่วประเทศมารวมตัวกัน
เพราะว่าเป็นวันที่ชาวบ้านจะปีนต้นไสเพื่อเก็บน้ำพึ่งบริสุทธิ์แท้
ซึ่งจะมีการเข้าคิวรอซื้อน้ำผึ้งกันถึงโคนต้นเลย
และก่อนจะปีนเก็บน้ำพึ่งทุกครั้งชาวบ้าน
มีการทำพิธีบวงสรวงศาลเจ้าปู่ตาก่อนด้วยค่ะ เมื่อได้หัวน้ำผึ้งมาแล้วก็จะนำไปปั้นเอาน้ำออกนะคะแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบรรจุใส่ขวดเก็บไว้กินแล้วก็ขายในราคาขวดละสามร้อยบาท
จำกัดเลยก็คือคนที่มาจองได้ไม่เกินคนละสองขวด
แต่ละปีจะเก็บน้ำพึ่งได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ขวดค่ะ
สร้างรายได้เข้าหมู่บ้านปีละ สามแสนถึงสี่แสนบาทนะคะ
ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือคนปีนจะได้ร้อยละสามสิบ
คนปั้นน้ำก็คือจะได้ยี่สิบ
อีกที่เหลือห้าสิบจะเข้ากองกลางของหมู่บ้านนั่นเอง โอ้ดีมาก

หลังจากทราบข่าวว่ามีพึ่งหลวงมาทำรังบนต้นไสมากกว่าร้อยรัง
พาญาติพี่น้องเดินทางมาดูกัน
ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะได้ตั้งกฎเอาไว้ว่า
จะเก็บน้ำพึ่งเพียงปีละครั้งเท่านั้น
เพื่ออนุรักษ์รังพึ่งเหล่านี้เอาไว้ด้วย
ใช่น้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยเป็นน้ำผึ้งที่หวานมากเลยนะคะ

ราคาแบบนี้ถือว่ายังไม่ได้แพงมากนะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตลอดข่าวในวันนี้แล้วนะครับ

ว่าวันนี้วอลเล่บอลหญิงในรุ่นอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ชนะเลิศแห่งเอเชียรอบรองชนะเลิศไทยเจอกับญี่ปุ่น

ย้ำอีกครั้งนะครับช่วงหกโมงเย็นหกโมงสิบหกโมงสิบห้าประมาณนั้น

เดี๋ยวจะได้ดูการถ่ายท่อสดร่วมเชียร์ทีมวอเล็กบอลสาวไทยไปด้วยกันนะครับ

วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาพูดคุยกันนะคะ
รวมถึงส่งเรื่องราวของของกินมามากมายเลย
บอกว่าอยากดูหมูชนะหันอยากกินหมูชนะ
เอาล่ะงั้นเราปิดท้ายรายการวันนี้ไปกับภาพของคุณชนะหันเลยแล้วกันนะคะ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ ยังยังไม่ไปเลย ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ยัง ยังไม่ห้าม
โปรดติดตามตอนต่อไป